พาไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดนครปฐมวัดนี้ก็ต้องพูดถึงแล้วกัน

ไปนี่เลยกราบไหว้ไปขอพรจากกุมารจุกดำ
ที่นี่ฮะคนเขาก็ไปกันเยอะครับที่บริเวณหน้ารูปปั้นกุมารทองจุกดำ
โอ้โห มากันเยอะเหมือนกันนะสาธุชนเนี่ยเขามีความเชื่อไง
มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ปิดทองกุมารทองจุกดำ
หวังว่าจะสมหวังได้โชคลาภกันไป ค่ะ
บางคนขอแล้วก็ได้ตามนั้นเลยต้องมาแก้บนครับ
ก็เลยจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
มีทั้งน้ำแดงตุ๊กตาของเล่นเด็กรถไฟฟ้าชูทหารและปืนเด็กเล่น
ว้าวเลย
รอบเนี่ยคุณดูเอาเถอะโอ้โหของที่เอามาแก้บนเนี่ยเยอะจริงนะ
ไปดูคุณพี่คนหนึ่งใส่เสื้อชมพูชื่อว่าคุณนาแย้มชื่น
เธอคนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวนะ
แล้วเธอเล่าว่าธุรกิจของเธอตอนนี้ซบเซามากตั้งแต่เจอโควิด สิบเก้า
ก็เอาต้องหาสักทางแหละเลยหันมาพึ่งโชคพึ่งลาบ
หลังจากที่กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแล้ว
ก็ต้องมาแวะหากุมารทองจุกดำนี่แหละเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ไง
แต่ผมบอกแบบนี้นะมันก็เป็นไปได้ยาก
แล้วหลายคนเขาก็คิดแบบนี้นะ
มาขอพงขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้โชคลาภ

แต่ถามจริงเถอะอยากจะประสบความสำเร็จ

ผมมีวิธี ตั้งใจทำงานสองไม้สองมือของเราเนี่ย ค่ะ
ตั้งใจขยันทำงานอันนี้รวยแน่นอนครับ
ไม่ต้องพึ่งใครเลยพึ่งตัวเอง
ทำหน้าที่ของตัวเองนะคุณผู้ชมนะ